ลาลาลอยลาลาลอยใช่ไหมแต่ข่าวต่อไปนี้ที่ฉันจะเล่าคือสาลาลอยค่ะคุณผู้ชมค่ะ

เพราะมันลอยเหมือนกันมันลอยจริง
คือคนเรานะต่อให้ระมัดระวังมากแค่ไหนอุบัติเหตุ
มันก็เกิดขึ้นได้เพราะว่าเราระวังแต่ถ้าคนอื่นไม่ระวัง
มันก็จะเกิดเหตุการณ์สาลาลอยแบบนี้แหละค่ะคุณผู้ชม
เกิดขึ้นที่ภูเก็ตไปดูคลิปกันเลยค่ะ
ครับ นี่ก็ไว เออนี่ก็ไวเกิน กว่าจะไปส่งลูกค้าหลังคาหายอะ
เรารีบอะไรขนาดนั้น พูดถึง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยจริงนะพี่ พูดจริงพี่ ว่าแล้วว่าแล้วปิ้นปิ้นปิ้นปิ้น ว่าแล้ว ว่าแล้วพูดไม่มีผิดเลยพูดไม่มีผิดเลย แล้วเขาบอกแล้วว่า ไม่รีบ ไม่ เฮ้ยขำ
ฉันจะพาเธอลอย ล่องไปตรงกลางถนนเลยนะคะ ลอยจริง

ใช่คือขับเร็วมากจริงค่ะ
เพราะดีตรงที่ไอ้สาลาลอยไอ้สาราหลังนี้มันไม่ได้ตกไปทับรถคันอื่นหรือโดนใคร
คือเป็นรถหกล้อที่บรรทุกสาลาอยู่นะคะเป็นสาลาไม้
คนโพสต์คลิปนี้คืออาจารย์มหาวิทยาลัยราชพัฒน์ภูเก็ตค่ะ
ข้อความไว้ด้วยบอกว่าสาลาบินได้ขออภัยขำไปนิดนึงเพิ่งนินทาไม่ทันขาดคำครับ
อย่างที่บอกเคราะห์ดีไม่มีใครได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้นะคะ
เป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นบนถนนช่วงขึ้นจากอุโมงลอดแยกสามกองที่ภูเก็ตค่ะ
รถที่ขับตามมาแต่ละคันไม่มีใครใช้ความเร็วเท่ารถหกล้อที่บรรทุกสารามาไง
ก็เลยเบรกทันหลบกันทันไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ
แต่ประเด็นก็คือต้องดูไว้เป็นอุทาหรณ์นั่นแหละ
แปลว่าขับเร็วหนึ่งสองน่าจะล็อกไม่ดี

คืออาจจะรู้สึกว่าสาลาไม้มันก็หนักอยู่แล้ว
ก็วางไว้ใช้น้ำหนักของมันนั่นแหละถ่วงไว้ในรถ

เจ้าของคลิปพูดยังไม่ทันขาดคำเลย

ของไปส่งไม่ถึงลูกค้าโดนเจ้านายว่าอีกมั้งเนี่ย